ทุกผู้ชมครับมาดูวินาทีเฉียดตายกันหน่อยนะฮะนี่
ต้องบอกว่าเฉียดตายจริงนะครับที่นครพนมนะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดริมถนนนะฮะ
ตรงนี้จะมีร้านขายของอยู่เยอะนะ
เดี๋ยวไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะโอ้โหนี่จังหวะ
นี่คุณป้าเดินจากร้านตรงหน้าถนนเข้ามาด้านใน

ดูนะฮะตรงถนนนะครับ
จะมีรถกระบะเอาไปก่อนคันหนึ่ง

ดีที่คุณป้าเขาเดินเข้ามาในร้านเนอะ

โหดูนี่ วินาทีชีวิตแหละ
วิ่งกุมหัวเข้ามาด้านในเลยอะ
โอ้โห แล้วดูสภาพหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

ถ้ายังอยู่ตรงนั้นนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ

หลายคนก็โอ้โหเป็นห่วงชาวบ้านแถวนี้

คือตรงนี้เนี่ยร้านค้าเสียหายไป สามสี่ ร้านนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็แต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะแต่บาดเจ็บนะครับ
สาเหตุคาดว่าคนขับกระบะน่าจะหลับใน
โอ้โหนี่เสยเข้ามาอย่างนี้เลยนะฮะ

ส่วนที่มุกดาหาร นะมีเหตุการณ์พุ่งเหมือนกัน
นี่นะครับเป็นเหตุจักรยานยนต์พุ่งเหินคอสะพาน
คนขี่จักรยานยนต์เนี่ย คือตกลงมาจากรถนี่ครับ
นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยเป็นถนนซุดซุดตัวซุดตัวคือซุดลงเลย
รถมาต้องกระโดด รถกระโดดเลย
จนได้เกิดอุบัติเหตุ
คือขอทางเจ้าหน้าที่แล้วก็
ไม่มีใครมาทำเลย
มาซ่อมให้จนได้เกิดเหตุ
ฮะชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนนเลยนะครับ
ถนนเส้นทางบ้านโคกสูงน้อยเหล่าคราม

คำอาหวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารคือตรงนี้คอสะพานมันชำรุด

จักรยานยนต์เนี่ยเขาขี่มาเนี่ยคนขี่เนี่ยอายุสามสิบหกผู้ชาย
เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมฮะหมาจะปึ๊กอย่างนี้เลยนะครับ
คือรถเนี่ยจะเหินหมด เห็นไหมฮะ เนี่ยดูถนนสิคะ
คือรถเก๋งรถยนต์อะไรก็รถกระบะก็เหินนะฮะ
เพราะฉะนั้นจักรยานยนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
แล้วสีถนนมันกลืนใช่ไหมมันไม่ได้มีลูกละนาดแบบ
ถ้าเป็นลูกละนาดที่แบบให้รถชะลอให้มันช้าลงเนี่ย
มันก็จะต้องแตกต่างจะได้รู้ว่าข้างหน้าคือลูกละนาดนะ
ใช่ไม่ได้มีทาเป็นสัญลักษณ์คือเขาก็อาจจะไม่รู้แหละ
ว่าถนนมันมันซุดอะใช่ไหมค่ะเนี่ยชาวบ้านเขาเลยบอกว่า
โอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวฮะแล้วถนนเส้นนี้เนี่ย
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยวัชรสินชัยยายงเนี่ย
บอกว่าถนนเส้นนี้สร้างใหม่แล้วเปิดใช้งานไม่ถึงปีนะฮะ
แต่ตอนนี้ซุดซะแล้วตรงคอสะพานด้วยเป็นทางต่างระดับด้วย
รถคันไหนมาตรงเนี้ยก็เหินนะ ยิ่งคนไม่ชินเส้นทางเนี่ย

ถ้าคนนอกพื้นที่มาถ้าคนไม่ชำนาญทางนี้ก็จะจะ
เกิดอุบัติเหตุทันทีว่างั้นเถอะ อืมอยากจะฝากถึงหน่วยงานไหนบ้างครับ ครับ ว่า
เราก็ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานไหนนะครับที่รับผิดชอบถนนเส้นตรงนี้
นะฮะฝากบอกพี่ๆอบจที่มุกดาหารกันแล้วกันเนาะ ดูสิจักรยานยนต์คันนี้นี่ไปเลยฮะคนขี่นี่ร่วงอยู่กลางถนนเลย มันอันตรายมากนะคะ แล้วยิ่งถ้าเป็นแบบถ้ามืดๆตอนกลางคืนแบบนี้ยิ่งแย่เนาะ ยิ่งแย่เลย
คือชาวบ้านบอกเส้นนี้เขาใช้กันทั้งกลางวันกลางคืน
เป็นถนนเส้นทางสายหลักที่ใช้ตลอดใช้ตลอดทั้งวันด้วย
ก็เลยฝากบอกทางอบจมุกดาหาร
เผื่อพี่จะมาช่วยดูให้หน่อยนี่ฮะจังหวะมานะ
เห็นไหมโอ้โหเนี่ยเพราะเราจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว
ว่าถนนมันมันเป็นเนินแล้วก็มันซุดอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดเลยไหมขี่มาเนี่ย
ยิ่งมาแบบเร็วด้วยนะ อย่าง เนี่ยเนี่ย
อย่างเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นคนฐานะจะรู้ว่าก็จะ
คนไม่รู้นี่มาถึงก็ฟึ๊บเลยนะฮะ